คลิปคนหัวร้อนน่าจะร้อนมากร้อนจนระเบิดเลยนะ
น่าจะเป็นลักษณะของภูเขาไฟเลยเพราะว่าถึงขั้นควบคุมสติตัวเองไม่ได้
ขับรถกระบะไปพุ่งชนท้ายรถเก๋งซึ่งเขาจอดอยู่ริมถนน
ที่มาที่ไปเป็นอย่างไรทำไมถึงทำแบบนี้
เดี๋ยวเราเล่าให้ฟังนะคะแต่ว่าให้คุณผู้ชมดูคลิปกันก่อนว่าหัวร้อนขนาดไหนค่ะ
นี่ค่ะ ตูม
ครั้งพอไหมไม่พอ
อีกหนึ่งครั้งถอยให้เต็มที่
เหยียบคันเร่งให้เต็มแล้วมาใหม่สรุปแล้วชนไปสองครั้ง
คันที่ชนเป็นรถกระบะส่วนคันที่ถูกชนเป็นรถเก๋ง
ดูสิดูจากพฤติกรรมนี่คือตั้งใจเลย
เต็มแรงอะพุ่งชนสองรอบเนี่ยนะคะหลังจากนั้นขับรถหลบหนีไปเลยค่ะ
จุดนี้คือหมู่บ้านนครทองซิตี้ตำบลแพร่กษาใหม่
อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการเหตุขึ้น
เหตุการณ์เกิดขึ้นคืนวันศุกร์ที่ผ่านมานะคะ
รถคันที่เป็นรถเก๋งที่ถูกชนท้ายเนี่ยพังยับเลยนะ
เป็นฮอนด้าซิตี้สีดำทะเบียนสุรินทร์
ส่วนรถคันที่เป็นรถเก๋งสีดำเนี่ย
จากคันของเขาจะเสียหายแล้ว
รถของเขาหลังจากถูกชนมันพุ่งไปชนท้ายรถกระบะอีกหนึ่งคัน
ซึ่งจอดอยู่หน้าเขาเป็นรถกระบะเชฟโลเล็ตสีดำทะเบียนกรุงเทพ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นประมาณสามทุ่มนะคะ
คลิปนี้ถูกนำมาแชร์ในเฟซบุ๊กรายหนึ่งค่ะ
ถามว่าสองคนเขาเจอกันหรือยัง
เจอแล้วนะคะเพราะว่าเมื่อเช้านี้เองค่ะ
เจ้าของรถกระบะที่ขับไปพุ่งชนเขา
เจ้าของรถเก๋งซึ่งเป็นผู้เสียหาย
เจ้าของรถกระบะชื่อว่านายปรัชญาวงโอด
ส่วนเจ้าของรถเก๋งชื่อว่านายวิชิตพิลาศรี
ไปเจอกันค่ะก็คือต้องไปสอบปากคำเพิ่มเติม
ที่สถานีตำรวจภูทรบางปู
แล้วก็มีการแจ้งดำเนินคดีกันด้วยนะคะ
นายปรัชญาซึ่งเป็นเจ้าของรถกระบะสีดำ
รถกระบะสีดำเนี่ยเป็นรถกระบะ
ซึ่งจอดอยู่ข้างหน้ารถเก๋งที่เขาได้รับความเสียหายเหมือนกัน
เขาเล่าแบบนี้บอกว่าวันเกิดเหตุ
ชวนนายวิชิตซึ่งเป็นเจ้าของรถเก๋งสีดำ

มามามาที่บ้านมาแต่งตัวกัน

เพื่อไปร่วมงานแข่งขันกีฬาสี
ที่อาคาเดมี่ฝึกสอนฟุตบอลแถวแพร่กษาแถวบ้านเขานั่นแหละ
จุดนี้เป็นจุดที่ลูกชายแล้วก็ลูกของเพื่อนเรียนอยู่
วันนั้นหน้าบ้านของเขาที่จอดรถมันเต็มค่ะ
เขาก็เลยขยับไปจอดรถบริเวณแนวรั้วกำแพงของส่วนกลาง
แต่อยู่บริเวณหน้าบ้านของคู่กรณี
โดยมีรถเก๋งของเพื่อนมาจอดต่อท้ายอีกที

ผมก็มองแล้วว่าตรงนั้นคือมันยังไง

ผมก็ไม่ได้เล็งเห็นว่ามันจะกีดขวางอะไร
เพราะว่ามันกว้างอยู่มันกว้างอยู่ครับ

อีกฝั่งหนึ่งครับชิดกำแพงฝั่งนี้ครับ
ปล่อยเสียงไปเมื่อสักครู่นี้ชื่อว่าคุณปรัชญานะคะ
เป็นเจ้าของรถกระบะซึ่งถูกชนท้ายอีกทีหนึ่ง
ส่วนเจ้าของรถเก๋งชื่อว่าคุณวิชิตนะคะ
ทีนี้ฟังกันต่อค่ะอีกหนึ่งคนเป็นคู่กรณีสำคัญ
ก็คือคนที่ขับรถกระบะสีดำที่ไปพุ่งชนเขาเนี่ยค่ะ
คุณพัศกรเพชรชำลิเป็นผู้ก่อเหตุ

แล้วเขาก็ยอมรับว่าคืนนั้นทำลงไปด้วยอารมณ์ชั่ววูบ
โมโหแทนเพื่อนซึ่งเป็นเจ้าของบ้าน
วันนั้นเขามาช่วยเพื่อนขนของ
แต่พอมาถึงบ้านเนี่ยกลับพบว่ามีรถสองคันนี้
จอดอยู่ลักษณะกีดขวางทางเข้าบ้าน
จนทำให้เขาไม่สามารถถอยรถเข้าไปจอดในบ้านเพื่อนได้
ขณะที่เพื่อนของเขาเองนะคะซึ่งเป็นเจ้าของบ้านในหมู่บ้านนี้
พยายามติดต่อเจ้าของรถทั้งสองคัน
เป็นการแจ้งเข้าไปในกลุ่มไลน์ของนิติบุคคลของหมู่บ้าน
ถามว่ารถสองคันนี้ของใครครับ
นี่เป็นการแคปหน้าจอมานะ

ว่ารถสองคันนี้มาจอดขวางหน้าบ้านของเพื่อนผม
มีใครรู้จักสองคันนี้ไหมมาขยับหน่อยเดี๋ยวผมจะเข้าบ้าน
แต่เขาบอกว่าพอแจ้งเข้าไปแบบนี้

เงียบหายไปเป็นชั่วโมงเลยเอาฟังเสียงเขาหน่อยค่ะ
ขนต้นไม้ แล้วก็ของในบ้านพี่เขา
ต้นไม้ยกไม่ได้รถมันขวางอยู่ใช่ไหมพี่
จะเข้ารถเอารถเข้าบ้านไปยกโซฟาในบ้านก็ ก็ไม่ได้อีก
ก็เลยรอไปตามก็แล้ว

รู้มาว่าเคยมีปัญหากันมาบ้างแล้วใช่ไหมพี่?

เจ้าหน้าที่แจ้งข้อกล่าวหานายพัศกร
ซึ่งเป็นคนขับรถที่ไปพุ่งชนเขา
แล้วก็เพื่อนซึ่งเป็นเจ้าของบ้านที่อ้างว่าบ้านตัวเองถูกกีดขวางการจราจร

ก่อนที่จะให้ทั้งสองฝ่ายจะต้องมาตกลงค่าเสียหาย
กันอีกครั้งสัปดาห์หน้าค่ะ
ใครที่มีวิธีการแก้ไขปัญหา
ถ้าถูกคนที่มาจอดรถขวางทางหน้าบ้านแบบนี้